ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมครับแม่ของน้องผู้ชายอายุสิบเก้าปี
มาร้องเรียนขอความเป็นธรรมบอกว่าเนี่ยมีคนร้ายมารับลูกฉันออกไป
ขี่มอเตอร์ไซค์มารับลูกฉันออกไปรู้แล้วว่าจะไปเคลียร์ปัญหากัน
แต่ถูกทำร้ายสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ นางวิไลลักษณ์ครับนางวิไลลักษณ์จันทริศ
อายุสี่สิบเจ็ดปีมาร้องกับสื่อมวลชนขอความเป็นธรรมให้กับนายวีรวุฒิเกรดสุวรรณ
หรือว่าเดียเดียเนี่ยนะฮะเป็นลูกชายของเธออายุสิบเก้าปี
ถูกกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มามารับตัวไปจากบ้านนะฮะ
ที่หมู่บ้านแสงธรรมแขวงอเงินเขตสายไหมกรุงเทพมหานคร
นี่ฮะเดียนี่คือเดียครับ ก่อนที่ลูกชายถูกพาไปแล้วไปรุม
รุมทำร้ายที่สนามเด็กเล่นเคหะอเงินครับนะฮะ
จนน้องเนี่ยอาการสาหัสจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาตัวมาทิ้งไว้ที่บ้าน
แล้วลูกชายก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ นางวิไลลักษณ์เล่าบอกว่าปกติลูกชายเนี่ย
จะไปอาศัยอยู่กับรุ่นพี่ที่หมู่บ้านแสงธรรมซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเธอหรอกนะ
นะฮะตีสี่ตีสี่วันนี้ที่ผ่านมาเนี่ยกู้ภัยโทรหาโทรหาบอกลูกถูกทำร้ายอาการสาหัสนะแม่นะ
ขณะนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพล เธอไปที่โรงพยาบาลเอ้าลูกฉันตายแล้ว
ลูกฉันตายแล้วครับ เธอเชื่อว่าลูกเนี่ยถูกกลุ่มคนที่มารับไปแหละ
ทำร้ายจนอาการสาหัสเพราะจากสภาพในตาบวมปูดนะฮะนะฮะ
หน้าเนี่ยบวมปูดดูสิครับ ที่คอเนี่ยมีรอยเหมือนถูกบีบด้วยนะ
ตอนนี้หมอเนี่ยกำลังชันสูตรอยู่ ผลเนี่ยน่าจะรู้พรุ่งนี้ครับ
แม่ก็อยากจะแบบช่วยแบบอยากให้สื่อช่วยอยากจับมันอะ
อยากจับแล้วมาถามมันแม่ไม่ต้องการทำอะไรมาก
ไม่อยากฆ่าเขาหรอกมันจะเป็นเวรเป็นกรรมแต่แม่อยากถามว่าทำไมต้องไปฆ่าน้อง
คือ เขาไม่มีทางสู้อะทำไมคุณต้องลุมเขาอะ
ตัวก็ผอมผอมแห้งแรงน้อยเขาไม่มีแรงหรอก ตัวก็เล็กเนอะ
ตัวเล็กผอมผอมผอมมากเลย ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่หมู่บ้านแสงธรรมครับ
คุณผู้ชมครับอยู่แถวสายไหมนะเป็นจุดสุดท้ายที่เดียผู้เสียชีวิตเนี่ย
อยู่นะฮะจากนั้นก็มีคนมาเรียกนะฮะออกไปเคลียร์เรื่องเงิน
เขาเล่าแบบนี้จนกลายเป็นศพในที่สุดนั่นแหละ
นายจุติพงศ์บริบูรณ์อายุยี่สิบปีคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าสองทุ่มนะ
มีผู้ชายสามคนชื่อโด๊ะชื่อฟลุ๊กชื่อมังกรนะฮะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาตะโกนเรียกไอเดียมึงออกมานี่
มึงจะมาหรือไม่มานี่คือเสียงตะโกนตอนนั้น อืม
แล้วก็ทำท่าเหมือนจะบุกเข้าไปในบ้านเลยนะจะบุกเข้าไปในบ้านเขาเลย
แต่เขาเนี่ยสังเกตเห็นว่าคนชื่อมังกรเนี่ยพกปืนมาด้วยครับ
นี่ฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดฮะ
คือพอเดียออกมานะทั้งสามคนก็บังคับให้เดียเนี่ย
นั่งมอเตอร์ไซค์ออกไปด้วยกันบอกว่าจะไปเคลียร์
ไปไปเคลียร์กัน กระทั่งเที่ยงคืนครับมังกรเนี่ย
มาบอกว่ามารับไอเดียหน่อยมันจะตายแล้ว นี่
เขาก็เลยรีบออกไปที่สนามเด็กเล่นเคหะอเงินไปเจอเดียนอนหมดสติ
อยู่ในกองฮะกองไม้เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ ตรงจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
ก็เลยพากลับมาที่หมู่บ้านแสงธรรม แล้วก็ยังไม่ได้พาไปหาหมอในทันทีนะ
เพราะตกใจทำอะไรไม่ถูกครับต่อมาเดียก็ยังไม่ได้สติ
ทำยังไงดีเลือดก็ออกปากทำยังไงดีโทรเรียกรถพยาบาลในที่สุดครับ
นายคริสต์มาสกลิ่นมาลัยอายุยี่สิบปีคนเห็นเหตุการณ์อีกคนนึง
นี่ครับภาพวงจรปิดมันต่อเนื่องกันหมดเลยคุณผู้ชม
บอกว่าเดียเนี่ยนะติดหนี้กลุ่มมังกรเนี่ยสามพันบาท
โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้นะว่าเป็นหนี้อะไรฮะเอาลองลองฟังเขาหน่อย
แต่วันนั้นเห็นพี่เดียออกไปอาการเขาดูกลัวกลัว
ใช่ครับกลัวครับ กลัวยังไงคะเราถึงกลัว คือแบบว่า เหมือน สีหน้าแกไม่อยากออกไปอะ
เหมือนแกรู้อะไรอย่างเงี้ยครับ อืมรู้ว่าจะมีอันตรายใช่ครับ
แต่ ที่ผมดูที่แกออกไปน่าจะแบบว่าโดนบังคับ
เพราะว่าเอาปืนมาจี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
ไม่พกครับพกคนเดียว
เขามากันกี่คน ประมาณสามคน
มาสามคน เอ่อพอเขาพาไปปุ๊บเราเราเราคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์จนถึงขั้นนี้ไหมคะ ไม่

ออกมาไม่เจอหรอก ถ้าเกิดเราไปด้วยเราไปด้วยวันนั้น วันนั้นเราไปด้วยเชื่อว่าเขาจะทำร้ายขนาดนี้

แต่ที่รู้ว่าเรื่องเงินแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องส่วนตัวเขาอีกมีหรือเปล่า

โดะนี่ถูกระบุว่าอยู่ในกลุ่มของคนที่มาทำร้าย

นะฮะโด๊ะเนี่ยอายุสิบห้าปีนะ
แม่บอกว่าแม่รู้แล้วล่ะเรื่องเดียเสียชีวิตเนี่ย
ตกใจแต่ไม่แปลกใจอ้าวยังไงฮะแม่

แม่บอกโอ๊ยวัยรุ่นที่เนี่ย มันทำร้ายร่างกายกันเห็นอยู่บ่อยเป็นเรื่องปกติแล้ว

เมื่อถามว่ารู้เปล่านะว่าโด๊ะเนี่ยจะไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยไหม
แม่ของนายโด๊ะเนี่ยบอกว่ายังไม่ทราบเรื่อง
แต่เมื่อช่วงเย็นเนี่ยมีตำรวจมาค้นที่ห้องเอาเอกสารของลูกชายไป
ลูกชายเนี่ยไม่ได้กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเลยยังไม่ได้คุยกัน
ส่วนในเดียผู้ตายก็ยอมรับว่ารู้จักกันแหละเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับลูกชายเนี่ย
แต่ไม่รู้มีปัญหาอะไรกันครับ
บอกกับทีมข่าวเนี่ยนะฮะคุณวิมลวันเนี่ย

ตั้งแต่ไปเข้ากลุ่มกับมังกรเนี่ยแล้วก็มักจะมีเรื่องทะเลาะกัน
ลักเล็กขโมยน้อยเสพยาแหล่งข่าวบอกนะ
แล้วเชื่อว่าที่เดียเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
จะเกี่ยวกับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นสี่กลุ่ม
กลุ่มอะไรบ้างมีกลุ่มสายไหมมีกลุ่มอเงิน
มีกลุ่มแสงธรรมมีกลุ่มห้าแยก
เพราะทั้งสี่กลุ่มจะเชื่อมโยงกันและช่วยเหลือกัน
เวลามีเรื่องก็ฝากบอกตำรวจนะแหล่งข่าวฝากไปถึงตำรวจบอก
กวดขันหน่อยเนี่ยมั่วสุมกันเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องร้ายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีกครับ
และแม่ในเดียเองยังเคยทำกับข้าวเลี้ยงคนก่อเหตุเลยค่ะ

ขาวน่ารักอะ ตาเขียวตาบวมปูดคอมีรอยบีบอะลูก
เหมือนเหมือนมีคนเอารองเท้าเหยียบหน้าเป็นแผลอะ
แม่แทบจะอยากตายแทนเลยทำไมทิ้งทิ้งทิ้งแม่ไปโดยไม่บอกแม่เลย
เมื่อเย็นยังอยู่คุยกับแม่อยู่อยู่ดีอยู่เลยอะ

เขายังไม่รอดูผมมาสวมสำเร็จเลย เมื่อวานครับ ทะเลาะกัน ทำไมต้องทำพี่ผมอย่างนี้เลยครับพี่ผมก็ คุยกันดีๆก็ได้ครับผมว่า ผมไม่รู้ตื้นลึกอะไรนะครับ
แต่ว่าผมคิดว่ามันเกินไปหน่อยครับ ใช่ครับ ผมว่ามันไม่ใช่ครับ
ชกกับในเดียคนตายมารอบนึงแล้วแต่เคลียร์กันไปแล้วนะคะ
ก่อนที่วันเกิดเหตุโด๊ะมังกรและฟลุ๊กเนี่ยขี่รถมารับเดีย
พาไปที่สนามเด็กเล่นที่มีแก๊งของยีน
กว่าคนรออยู่แล้วรุมทำร้ายเดีย
สุดท้ายค่อยเรียกเพื่อนของเดียให้มารับเดียกลับไป
ล่าสุดมีรายงานว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุประสาน
เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสอนอสายใหม่แล้วค่ะ